ออเดอร์ไปเอาของที่ร้านขายอาหารร้านหนึ่ง
แต่คุณป้าทำคนเดียวออเดอร์ก็เยอะทำยังไง

นี่ดูฝีมือเขาซะก่อน
ไม่ว่าจะเป็นการคีบการหย่อนปลาลงกระทะโอ้โหไม่ใช่ไม่
พี่เมื่อไหร่ได้เมื่อไหร่ได้ถ้า อยากได้เราต้องทำแบบพี่คนนี้เออต้องทำ เอง ก็ทำ เองเลยเออทำเองเลยแล้วกันช่วยคุณป้าทอดปลาเลยเพราะว่าลูกค้าสั่งมาเยอะแต่คุณป้าแกทำคนเดียวอะอูทอดไม่ทันไหนจะใส่
กล่องไหนจะอะไรนะเดี๋ยวส่งลูกค้าช้ารายเดอร์
ก็เอาเดี๋ยวช่วยแล้วกันเลยเป็นพ่อครัวจำเป็นช่วยคุณป้าทอดปลาครับร้านคุณป้าร้านนี้คือร้าน
ข้าวปลาแกะป้าแมวกำลังมานะข้าวปลาแกะ
กำลังมาเลย ข้าวอืม เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงปลาหรือแกะเอาดี เออนั่นแหละฮะเอาปลาแกะแล้วก็ใส่ในข้าว
เออนั่นแหละฮะข้าวปลาแกะนะครับอยู่แถวห้วยขวางนะครับร้านนี้กลุ่มไรเดอร์เขาบอกว่าคุณป้าเจ้าของร้านน่ารัก น่ารักมากนะดึกๆแล้วชอบเอาข้าวมาแจกไลน์แมนด้วย ค่ะ

คนสั่งเยอะร้านนี้ชาวเน็ตก็เลยไปชมคลิปนี้ชื่นชมความน่ารักของทั้งคุณป้าและของรายเดอร์ด้วย
แล้วก็แซวว่ารายเดอร์มาเป็นแผนกทอดช่วยป้าดีกว่ามั้ง
บางคนก็บอกโอ๊ยสงสัยที่บ้านช่วยเมียบ่อยก็เลยทอดคล่องแบบนี้
แท้จริงแล้วเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าไม่ได้เป็นรายเดอร์
จริงแล้วฉันเป็นประธานบริษัทหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
เป็นความน่ารักของรายเดอร์ที่ช่วยคุณป้าทอดป่า
แล้วเอาปลาไปแกะส่งลูกค้าไม่ใช่แกะทอดนะฮะ
โอเค ปลานะไม่รู้บอกข้าวปลาแกะ ร้านปลา